ดูความคืบหน้ากรณีที่มีคนไปพบศพ
หัวหน้ารอปภของโรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่งที่แหลมชะบัง
สภาพคือที่ศีรษะถูกทุบด้วยของแข็งเสียชีวิต
นี่คือจุดเกิดเหตุค่ะตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
หลังจากนั้นก็ไปรวบรวมพยานหลักฐาน
ที่สุดแล้วก็รู้ว่าคนร้ายคือใคร
และสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
กรณีที่มีคนไปพบศพผู้ตายก็คือ
นายจำลองอุทัยศรีอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นหัวหน้าพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือว่ารอปภ.
ของโรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่แหลมชะบัง

กางเกงในเพียงตัวเดียวนั่งพิงประตูอยู่หน้าบ้าน
ถูกของแข็งทุบที่ที่ศีรษะจนเสียชีวิต
สร้อยคอทองคำเงินสดที่ผู้ตายเล่นแชร์เอาไว้ก็หายไปด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณบ้านเช่าไม่มีเลขที่
ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดตำรวจโรงพักแหลมชะบังสามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
คนร้ายรายนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่นะตำรวจนำตัวมาแถลงข่าวแบบนี้
ชื่อว่านายนัทธพลเจริญสุขอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ตำรวจคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ทีนี้ตำรวจก็มีการสอบปากคำเพิ่มเติม
นายนัทพลคนก่อเหตุสารภาพบอกว่า
ได้ร่วมกับนายเนซึ่งเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี

วันเกิดเหตุได้มาหาผู้ตายที่ห้องเช่าเพื่อขอเงิน
แต่ถูกผู้ตายพูดจาเสียดสีลักษณะคือพูดจาไม่ดีค่ะ
ตัดสินใจเดินกลับไปที่ห้องพักด้วยความโกรธแค้น
จากนั้นเอาใหม่ชวนนายเนกลับมาใหม่
มาหาผู้ตายที่ห้องเช่าที่เดิม
แล้วก็เคาะประตูเรียกผู้ตายให้ออกมา
หลังจากนั้นค่ะผู้ตายออกมาจากห้อง
ไม้ที่เตรียมมาค่ะก็ตีไปที่หัวผู้ตายสองครั้ง
ผู้ตายล้มลงไปหลังจากนั้นก็ถือวิสาสะ
เข้าไปหยิบกระเป๋าเงินสร้อยคอทองคำของผู้ตาย
ที่วางอยู่ในห้องแล้วเอามาแบ่งกับนายเน

คือคนร้ายนายนัทพลเนี่ยก็ยังอ้างด้วยนะคะ
บอกว่าไอ้ที่ทำลงไปเนี่ยไม่ได้มีการเตรียมการมานะ
ไม่ได้เตรียมการมาก่อเหตุแหม่รู้กฎหมายอีก

กลับมาเนี่ยอันนี้เตรียมการแล้วนะ ค่ะ
เขาบอกว่าแต่สิ่งที่ทำให้เป็นฟางเส้นสุดท้าย
ตัดสินใจก่อเหตุเนี่ยเพราะผู้ตายเนี่ย
มาด่าทอตัวเองแล้วด่าทอบุพการีเสียหายหาย
ก็เลยโกรธแค้นค่ะใช้ไม้ตีผู้ตาย
แต่ก็ไม่คิดว่าผู้ตายจะเสียชีวิต
รู้ข่าวอีกทีก็ตกใจแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่ทำลงไป
ทีนี้วันนี้คนที่นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผน
ก็คือพลตำรวจตรีนันทชาติสุพบงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีบอกว่า
ถึงแม้ว่าผู้ตายจะอ้างบอกว่าไม่ได้เป็นการเจตนา
ไม่ได้เป็นการตั้งใจมาก่อเหตุไม่ได้เตรียมการ
แต่พฤติกรรมที่ลงมือเนี่ยมันชัดเจนประกอบกับคำให้การของนายเนอีกคนนึง
ที่เป็นเยาวชนที่ผู้ต้องหาที่ชื่อว่านัทพลชวนมาด้วยเนี่ยนะคะ
นายเนบอกชัดเจนเลยบอกว่านายนัทพลตั้งใจจะมาเอาทรัพย์สิน
แล้วจะมารูดทรัพย์ของผู้ตายก็เลยทำให้เชื่อได้ว่านี่แหละ
ตั้งใจลงมือมาก่อเหตุ
ซึ่งหลังจากก่อเหตุพบว่าทั้งคู่พยายามที่จะหลบหนี
แต่ว่าตำรวจจับกลุ่มตัวได้ซะก่อนนะคะ
เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีกับนายนัทพล
และนายเนในฐานความผิดร่วมกันชิงทรัพย์
โดยมีอาวุธตั้งแต่สองคนขึ้นไป
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พร้อมเดี๋ยวจะสอบปากคำผู้ต้องหาสองคนเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วไปดูซิว่ามันมีข้อกฎหมายไหนเพิ่มเติมหรือเปล่า
ที่เข้าข่ายลักษณะความผิดที่ทั้งสองคนได้ก่อไว้
แล้วเดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ